งานเข้าพี่หญิงลีศรีจุมพลอีกแล้ว

ก็เลยถูกนำเอาชื่อไปแอบอ้างในเพจปลอม
ทำให้เหล่าโซเชียลต่างเข้าใจผิด
มาคอมเมนต์ตำหนิเธอว่ากระทำไม่เหมาะสม
ทำเอานักร้องสาวอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจึงหอบเอาหลักฐาน
เข้าแจ้งความเอาผิดกับเพจดังกล่าว
ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ

โดยเธอเผยว่านอกจากเพจดังกล่าวแล้ว
ยังมีอีกหลายเพจที่นำเอาชื่อเธอไปแอบอ้างขายสินค้า
สร้างความเสียหายให้กับเธอเป็นอย่างมาก
จึงอยากจะออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเพจดังกล่าวนะคะ
คือเอาจริงนะพอเป็นคนดังแล้วเนี่ย
ก็มักจะถูกนำเอาชื่อนำเอารูปภาพไปแอบอ้างต่างนานา
พอคนไม่รู้เข้าไปดูปุ๊บอุ๊ยคิดว่าเป็นพี่หญิงลี

เราก็สามารถเรียกร้องความเป็นธรรมได้
สำหรับใครที่เจอกรณีแบบนี้นะคะ